ส่วนข่าวแรกโอ้โหไม่น่าเกิดขึ้นเลยอะ
ในสนามกีฬาที่อยู่ในความดูแลของเมืองพัทยา
นักบาส นักบาสชาวรัสเซีย นักบาสชาวรัสเซียจังหวะกระโดดปัดกันบอลออก
บอลออกนักบาสชาวรัสเซียไปเลยจะไปหยิบลูกบาส
ปรากฏว่าตรงนั้นมีเสาไฟส่องสว่างคุณผู้ชมเหงื่อชุ่มนึกออกนักบ้าน
อ๋อโซกมาเลยเหงื่อโซกมาเลย
ตอนไปหยิบลูกบาสสงสัยตัวไปโดนเสาอะ
นี่จริงปะเนี่ยพี่เบิร์ต ไฟช็อตตายครับ อุ้ย เหรอ?

คุณผู้ชมฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูสภาพไอ้สายไฟนะคุณผู้ชมนะ
โอ้โหซ่อมให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง
กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาครับ
ปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายอเล็กซี่โซโบเลฟ

ยังหนุ่มยังแน่นอายุสิบเก้าปีดอม

หายใจรวยดินอยู่ริมรั้วข้างเสาไฟส่องสว่าง
ในสนามบาสเก็ตบอลลานชุมชน
ลานกีฬาชุมชนเมืองพัทยาซอยสุขุมวิทย์พัทยา
หรือว่าตรงนั้นเขาเรียกซอยซอยหนองเกดใหญ่นะ
หมู่แปดดูสิครับปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจอยู่
ตรงนั้นตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ จากนั้นส่งตัวไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี่
นายภูบดินทองเสืออายุยี่สิบเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าอเล็กซี่เนี่ยเขาเป็นนักบาสเก็ตบอล

ครั้งนี้ขณะที่ทุกคนกำลังเล่นกันอยู่
ลูกบาสมันก็กระเด้งเข้ามาในข้างกำแพง
ตรงนั้นมีรั้วเหล็กและมีเสาไฟส่องสว่าง
ผู้เสียชีวิตวิ่งเข้าไปเก็บลูกบาส
แล้วอย่างที่ผมบอกตัว
ใครที่เล่นบาสหรือใครเคยไปเชียร์บาส
ใครดูกีฬาบาสจะรู้ว่าตัวเนี่ยมันจะมันไปหมดเลย

มันต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลาทั่วสนาม
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะนะครับ
เหงื่อออกพอไปโดนเสาไฟไฟช็อตครับเขาแน่นิ่งไป

เบื้องต้นตำรวจสพบังละมุงสันนิษฐานว่า

ตรงจุดเชื่อมต่อสายไฟใต้โคนเสาไฟส่องสว่าง
คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูเราวงให้เห็นด้วย

มันมีการพันเทปพันสายไฟอยู่

มันมีการซ่อมมาก่อนแล้วด้วยวิธีการแบบ

มันเป็นวิธีการที่ทำชั่วคราว

ทำยังไงล่ะเนี่ยใครจะรับผิดชอบอะ

สนามกีฬาชุมชนดังกล่าวอยู่ในความดูแลของเมืองพัทยา
แต่พบว่าอุปกรณ์กีฬาและระบบไฟฟ้าชำรุดหลายจุด
แล้วจากเหตุการณ์นี้ชาวบ้านยังไม่แน่ใจว่า

ได้ดูแลแก้ไขและรับผิดชอบอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
ไทยรัฐทีวีเปิดนะฮะเปิดพื้นที่ให้ท่านได้ชี้แจงด้วยครับ
โอ้โห นี่ผมเปิดดูในเว็บไซต์
เขาก็มีข้อมูลของคุณอเล็กซี่โซโบเลฟเนี่ย
คือเป็นนักบาสอาชีพสูงตั้งสองร้อยกว่าเซน
แล้วยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยอายุสิบเก้าใช่ไหม
สิบเก้ากำลังเขาเรียกอะไร
กำลังขาขึ้นเลยนะสำหรับนักกีฬาทุกประเภท โอ้โหมาเสียชีวิตที่พัทยา